จังหวัดสุรินค่ะคุณผู้ชมมีชาวบ้านกว่าเจ็ดหมู่บ้าน
เขารวมตัวกันออกมาวอนสื่อเนี่ย
บอกรายการตลอดข่าวช่วยเป็นกระบอกเสียงหน่อย
เพราะว่าอยากจะให้บอกไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ให้มาแก้ปัญหาน้ำปลาปลาในหมู่บ้านค่ะ
ตอนนี้ชาวบ้านในตำบลหนองขวาวเนี่ย
ใช้น้ำปลาปลาไม่ได้เลยนะคะ
แล้วใช้การไม่ได้มานานห้าปีแล้วด้วยคุณผู้ชมน่าเห็นใจเหมือนกันนะ
พาไปกันที่หนองน้ำห้องนาคูนะคะอยู่บ้านนาฮังหมู่เจ็ด
ตำบลหนองขวาวอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คนค่ะเข้ามารวมตัวกัน
แล้วก็มาบอกว่าประปาในหมู่บ้านใช้การไม่ได้
แถมอีกสามแห่งก็ใช้ไม่ได้มาห้าปีแล้ว
ตั้งแต่สร้างเสร็จใหม่เลยนะ
แล้วก็มีบางแห่งนะพบปัญหาเรื่องระบบส่งน้ำไม่สมบูรณ์

อีกทั้งโครงการก่อสร้างระบบปลาปลาในหมู่บ้านไม่ได้มาตรฐาน
การเดินท่อการวางท่อประปาไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย
ไม่มีการกลบฝังดินให้เรียบร้อยตามแบบที่กำหนดเอาไว้

ก็เลยอยากออกมาวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อย
เขาบอกบางจุดมีการต่อท่อลอดใต้ท่อระบายน้ำ
ทำให้เวลาฝนตกค่ะน้ำระบายไม่ทัน
แล้วทำให้เกิดน้ำท่วมขังแทบทั้งหมู่บ้านอีกด้วย
รวมไปถึงการลอยท่อประปาบนพื้นดิน
ทำให้เกิดการชำรุดเสียหายแตกหักได้ง่ายไงคะ ครับ
แล้วมันก็เสี่ยงต่อการที่รถที่สัญจรไปมาเหยียบ
ทำให้ท่อปลาปลาเนี่ยแตกแล้วก็พังเสียหาย
เพราะท่อลอยอยู่บนพื้นเลย
ทางด้านนายมนชัยเทียนโคตรนะคะผู้ใหญ่บ้านนาฮัง
เขาบอกว่าระบบประปาก็ยังใช้การไม่ได้
แล้วก็ปล่อยให้รกร้างมากว่าห้าปีคุณ
แล้วก็มีการยื่นหนังสือไปหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ
แต่ยื่นไปเรื่องก็เงียบ

แล้วก็ติดต่อติดตามกันแบบต่อเนื่อง
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหน
ที่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ทำให้ชาวบ้านกว่าสามร้อยหลังคาเรือนนะคะ
ได้รับผลกระทบกับการที่ไม่สามารถใช้น้ำประปาได้

เขาบอกว่าเนี่ยแค่ในพื้นที่แค่หนึ่งหมู่บ้านนะ

แล้วอีกหกหมู่บ้านเขาก็เดือดร้อนด้วยเช่นเดียวกัน
โดนไปทั้งหมดเนี่ยเจ็ดหมู่บ้าน
ครั้งนี้เขาก็เลยมีการรวมตัวกันค่ะ

เพื่ออยากจะบอกว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องนี้หน่อย
มาปรับปรุงแก้ไขความเดือดร้อนของชาวบ้านทั้งเจ็ดหมู่บ้าน

ถ้าไม่เดือดร้อนจริงก็คงไม่ออกมาบอกกันแบบนี้นะ
ก็ฝากสื่อมวลชนเป็นกระบอกเสียง
บอกผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันแบบนี้เลยละกัน
ถ้าเกิดว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลแล้วยังไง

เป็นเรื่องสำคัญเรื่องจำเป็นนะคุณผู้ชม